มีเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะเดี๋ยวเล่าสั้นให้ดูสองเรื่อง
แต่เป็นเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์กันทั้งคู่เลยค่ะ
ไปดูที่ชนบุรีกันก่อนพระท่านบินทบาทแล้วก็จะข้ามถนนนะคะ
ปรากฏว่าเนี่ยมีรถจักรยานยนต์พุ่งมาอย่างแรงแล้วก็ชนท่านแบบบาดเจ็บอะค่ะ
ดีนะท่านไม่ได้เจ็บหนักนะคะแต่ก็เนี่ยคือตอนที่โดนชนอะบาดกระเด็นเลยนะคะ

เมื่อเช้านี้เองด้วยพี่อุ๋ยถนนสายชนบุรีบ้านบึงค่ะ
กู้ภัยก็รีบไปประถมพยาบาลพระเศรษฐพงศ์พระวัดหนองซ้ำซากนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บเลือดกำเดาไหลเจ็บซี่โครงแผลถลอกตามร่างกาย
ท่านบอกว่าบินทบาทเสร็จกำลังจะกลับวัด
มองซ้ายมองขวาข้ามทางม้าลาย
โอ้โหแต่เส้นนี้ก็ดูข้ามยากนะ
ข้ามทางม้าลายอะแต่ว่าโอ้โหมีรถจักรยานยนต์คันนึงมาเร็วมาก
ท่านนึกว่ารถจะหลบเพราะว่าท่านท่านข้ามทางม้าลาย
ก็นึกว่ารถจะหลบรถจะหยุดพุ่งมาชนเฉยเลยนะคะ
คนขี่ก็ถามว่าเป็นอะไรไหม ถามพระนะ

เนี่ยค่ะมอเตอร์ไซคันนี้ เป็นอะไรไหมท่าน

ท่านบอกไม่ได้ ต้องแจ้งตำรวจค่ะไม่ได้นะ
เหมือนกับเป็นคนมอนนะคะคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ
สุดท้ายพอพระท่านบอกว่าไม่ได้ต้องแจ้งตำรวจ ครับ
เลยเหลือแต่รถตัววิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ทิ้งรถ

แต่ตามได้ไม่ยากเพราะรถอยู่กับตำรวจ

ก็ต้องตามตัวหนุ่มมอนคนขี่รถจักรยานยนต์
ดำเนินคดีค่ะฟังเสียงพระท่านนิดนึงนะคะ
ถนนใช่ไหมฮะแล้วยังไงฮะ พอข้ามมาปุ๊บว่าวันนึกว่ามันจะเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายใช่ป่าวะมันก็บิดเข้าไปหาเราไง มันบอกเพิ่งเลิกงานมา

บอกให้โทรเรียกตำรวจมันบอกไม่ต้องแจ้งตำรวจได้ไหม
แล้วคนขี่มอไซค์ก็เดินหนีไปแล้ว
เดินไอ้คนนั้นก็พูดเดินไปก็บอก
โทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วยไง